กรณีที่มีการไปรับเช็คสากรคลองจันทร์

เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคดีนี้
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
คดียักยอกเงินจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท

ผู้เป็นประธานสหกรณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง

พบหลักฐานสำคัญคือการสั่งจ่ายเช็คที่ลงนามโดยนายสุภชัย
จำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ฉบับ เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท

ซึ่งหนึ่งในนั้นคือกลุ่มของพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและเครือข่ายรวมอยู่ด้วย
ดี เอส ไอ ตรวจสอบพบเส้นทางการรับเช็คของพระธรรมชโยและมูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพัน
รับเช็คจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์รวมจำนวน ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เป็นเงินกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท โดยไม่มีมูลหนี้กับทางสหกรณ์ใดๆทั้งสิ้น
คณะพนักงานสอบสวนจึงพิจารณาเห็นว่าพฤติการของพระธรรมชโยกับพวกอาจมีส่วนเป็นผู้สนับสนุนนายสุภชัยในการยักยอกทรัพย์ของสหกรณ์
หรือสนับสนุนให้ลักทรัพย์นายจ้างหรือรับของโจรความผิดฐานฟอกเงินจึงเห็นสมควรสั่งฟ้องไปตามขั้นตอน
แต่ระหว่างการพิจารณาทางวัดพระธรรมกายได้เจรจาคืนเงินแก่สมาชิกสหกรณ์เป็นจำนวนเงิน หกร้อยแปดสิบสี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาท แบ่งชำระออกเป็น หก งวด
เพื่อแจ้งความไม่ประสงค์ดำเนินคดีแพ่งและอาญากับทางวัดพระธรรมกายและพระธรรมชโย
การตรวจสอบดำเนินไปเนิ่นนานกว่า สอง ปี จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พนักงานอัยการ
ดังนั้นขั้นตอนต่อไปคือการตรวจสอบว่าจะเข้าข่ายความผิดใด ระหว่างข้อหาฟอกเงินหรือรับของโจร
ซึ่งต้องพิสูจน์ที่เจตนาเป็นหลัก โดยทั้งสองข้อหามีอายุความต่างกัน
คดีฟอกเงินมีอายุความ สิบห้า ปี ส่วนข้อหารับของโจรมีอายุความ ห้า ปี
ซึ่งจะมีการสรุปชี้มูลภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ข่าวไทยรัฐทีวี